มาดูเรื่องของไวรัสซิกาในบ้านเรากันหน่อย
ทางด้านของรองอธิบดีกรมควบคุมโรคออกมายืนยันนะคะ

เพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีมาตรการในการป้องกัน
แล้วก็มีมาตรการในการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด
ส่วนผู้ที่ติดเชื้อ สิบเอ็ด คนที่เชียงใหม่ ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วตามลำดับค่ะ
เมื่อสามสัปดาห์ก่อนที่จังหวัดเชียงใหม่ในพื้นที่สามตำบลของอำเภอสันทราย
ซึ่งก็คือตำบลหนองหานสันทรายหลวงและตำบลสันทรายน้อย
พบผู้ติดเชื้อไวรัสซิกา สิบเอ็ด คนนะคะ ในจำนวนนี้เป็นหญิงตั้งครรภ์ สาม คน
เป็นชาวพม่าหนึ่งคนได้เช่าหอพักอยู่ในหมู่บ้านที่ได้รับเชื้อ
เจ้าของหอพักก็กลัวการแพร่ระบาดก็เลยให้ออกไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเข้าไปชี้แจงขออนุญาตให้หญิงพม่าเข้าพักอาศัยตามเดิม
เนื่องจากถ้าย้ายที่อยู่ไปเชื้อก็อาจจะแพร่ระบาดได้

ส่วนอาการของหญิงตั้งคันสามคนแพทย์ยืนยันว่าหายป่วยแล้วค่ะ
และผลอันตราซาวน์ของเด็กในคันไม่พบความผิดปกติ
ขณะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่ด่านพรมแดนแม่สาย
สุ่มตรวจประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวพม่าที่มีอาการป่วย
พบเพียงผู้ป่วยไข้ธรรมดาเท่านั้น
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์บริเวณด่านควบคุมโรคติดต่อ
ระหว่างประเทศช่องจอมตำบลด่านอำเภอกับเชิง
เจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรองชาวกัมพูชาที่มีอาการป่วย
นายไพฑูรย์วงทองหัวหน้าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ
กรมควบคุมโรคติดต่อด่านศุลกากรสะดาวจังหวัดสงขลา
บอกว่าเบื้องต้นยังไม่พบนักท่องเที่ยว
ที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยแล้วติดเชื้อไวรัสซิกานะคะ
แพทย์โอภาสการกวินพงศ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ได้พูดถึงมาตรการเฝ้าระวังเชื้อไวรัสซิกาในประเทศไทย
โดยบอกว่ากระทรวงสาธารณสุข
ดำเนินการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มแข็งในพื้นที่

โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ที่พบผู้ป่วย สิบเอ็ด คน
แล้วก็มีหญิงตั้งคันด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดูแลของทีมแพทย์
อย่างใกล้ชิดซึ่งต่างจากประเทศสิงคโปร์
ที่มีผู้ติดเชื้อเยอะกว่าเราเยอะค่ะ

แล้วก็ติดเชื้อในเวลาอันรวดเร็วด้วย
แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสซิกา
ไม่ได้มีความรุนแรงแล้วก็สามารถควบคุมได้ค่ะ